ดูกันหน่อยคุณผู้ชมของเขาแรงจริงนะคะ
ครอบครัวชาวตรังหกชีวิต
ขับรถกระบะไปเมืองคอนไปนครศรีธรรมราชนะคะ
บอกว่าเขาบอกจะไปซื้อน้ำมะพร้าวแล้วก็อยากจะไปไหว้ขอพรขอโชคขอลาบจากไอ้ไข่
ทีนี้ปรากฏว่าจังหวะไหว้อะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วนะ
ขับรถจะกลับบ้านกันหมาวิ่งตัดหน้าค่ะคุณผู้ชม
รถกระบะคันนี้เสียหลักทั้งชนต้นไม้ถลายครูดกับพื้นถนนเป็นทางยาวพลิกตะแคงคว่ำตกข้างทาง
เป็นกระบะสีบรอนเงินทะเบียนยังไม่บอกนะคะ
เล่าให้ฟังก่อนว่ากระบะคันนี้อยู่ในสภาพหงายท้องล้อชี้ฟ้า
มีร่องรอยรถครูดเป็นทางยาวกับผิวถนนไปชนเข้ากับต้นไม้ใหญ่จนล้มทั้งต้น
เสาหลักกิโลเมตรก็ขาดรถเสียหลักพลิกคว่ำตกลงไปในคูน้ำข้างทางลึกสองเมตร
โอ้โหคุณหกชีวิตอยู่ในนั้นคุณว่ารอดไหมอะ
ชีวิตในนั้นคิดว่าตัวเองไม่รอดแล้วนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นถนนสายเลี่ยงเมืองตรังห้วยยอด
เจ้าหน้าที่กู้ชีพรีบเข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็ลำเลียงคนในรถออกมาค่ะ
รายทั้งหมดสองในหกเป็นเด็กด้วยเคราะห์ดีปลอดภัยทั้งคัน

ถามคนขับกระบะก่อนเลยคนนี้ต้องรู้ดีที่สุด
เขาบอกว่าตั้งใจไปซื้อมะพร้าวที่นครศรีธรรมราชแล้วก็ไปไหว้ไอ้ไข่ที่วัดเจดีเพื่อขอโชคลาภขอพร
จังหวะขับกลับตรังเนี่ยหมาวิ่งตัดหน้ารถเขาก็ตกใจหักรถ
รถเลยเสียหลักตลกถลายตกลงไปข้างทางพลิกคว่ำ
เขาเชื่อเลยว่าที่ทุกคนรอดตายแบบนี้ได้ทั้งหกชีวิตเลยเนี่ย
ไอ้ไข่แน่ไอ้ไข่วัดเจดีช่วยเขาแน่
คนในรถเลยเจ็บแค่เล็กน้อยทั้งที่รถเนี่ย
ทั้งตะแคลงทั้งทันไหลทั้งพลิกทั้งคว่ำทั้งตกคูน้ำสองเมตร
ต้นไม้ชนเสาหลักขาด คือชนหนักมากอะค่ะ
เขาบอกว่าถือว่าเป็นการฟาดเคราะห์กันไปยกคันก็แล้วกัน
เดี๋ยวจะเอาเลขทะเบียนรถไปเสี่ยงโชคกันต่อไป ค่ะ
สำหรับไอ้ไข่เนี่ยนะคะเป็นรูปไม้แกะสลัก
ตั้งอยู่ในสาราในวัดเจดีอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
เขาเชื่อกันว่าเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด
แล้วก็มีเรื่องราวแล้วก็เสียงร่ำลือถึงอภินิหารถึงความศักดิ์สิทธิ์
ขออะไรได้ดั่งใจสมดั่งคำร่ำลือที่ว่า
ครับทะเบียนอีกทีครับทะเบียนทะเบียนรถนะคะ
บอใบไม้ต่อเต่าเจ็ดสี่สามสามค่ะ

โอเคได้อยู่ได้อยู่ เจ็ด สี่ สาม สาม